สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมและแฟนมวยทั่วประเทศครับ
เข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับสุดยอดการต่อสู้ระดับโลก
ถ่ายทอดสดกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
ถ่ายทอดสดกันเวลาดีแบบนี้ครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์บ่ายสี่โมงถึงหกโมงเย็น
ผมพิธีกรประจำรายการเบียร์สุวนิชสุขวนิช
และขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ
เราจะมีการชิงเข็มขัดและมีการท้าชิงเข็มขัดกันทุกวัน

ต้องคอยรับมือให้ดีเพราะจะมีผู้ท้าชิงนะครับ
จากทั่วประเทศหรืออาจจะมีจากทั่วทุกมุมโลกเนี่ย
มาขอท้าชิงครับในศึกชกกระชากเข็มขัด
และนั่นคือเสน่ห์ของรายการเราท่านผู้ชมและแฟนมวยห้ามพลาดเลยครับ
สำหรับรายการของเรานะครับมีรางวัลพิเศษให้
สำหรับนักชกที่ชกได้มันสะใจที่สุด
เรามีประหลอดวัดดีกรีความมันครับอยู่ภายในสนาม

โอ้และถ้าสุดๆไปเลยเนี่ยถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาประหลอดแทบแตกเนี่ยครับ
เลยครับเอาละครับตอนนี้นักชกของเราพร้อมแล้ว
เราไปชมสถิติการชกของนักชกของเราในวันนี้กันก่อนเลยครับ
เกียรติกล้องอายุทยาสเทพรัฐมวยไทย
ปานทองอปิติศักดิ์

เอาละครับตอนนี้ครับนักชกของเราที่อยู่ด้านหลัง

เราไปพบกับชมหน้านักชกในรายการในวันนี้เลยครับ
เอาขอเสียงเชียร์กับนักชกในคู่แรกเลยครับ

ขอเสียกับเกียรติกล้องอายุทยา
สเทพรัตน์มวยไทย
และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดง
ฟ้ามงคลบจงเจริญ
ฮุงทราน
แสนเพชร ศูนย์กีฬาเมืองละโว
ปานทอง อปิติศักดิ์
สองคม สิงห์นวอาวุธ
คาลิลอพาเกอร์
กิติชัยสรจริน
กิ่งพลอยบ้านนักสู้

อัลตราอาทิตย์ ไอ เอ ที
และตอนนี้ครับขอเรียนเชิญ รองประธานบริษัทเอเชียไฟติ้ง
คุณทองทรงเพียรทรัพย์

เอาละครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับ
สุดยอดการต่อสู้ระดับโลกถ่ายทอดสดกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ

คู่สุดท้ายของรายการคู่ชิงแชมเปี้ยนนะครับ

เพราะฉะนั้นห้ามพลาดโดยเด็ดขาดครับ
เกียรติกล้องอายุทยาสเทพรัฐมวย
เกียรติก้องอายุทยา สอเทพรัตน์มวยไทย
ฟ้ามงคล บอจงเจริญ
ฟ้ามงคล บจงเจริญ
ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐ สามสิบสอง ครับตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกา
จนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มีนาคมครับ
วันนี้เราอัดคู่มวยแน่นทั้ง ห้า คู่เอกครับ
โดยเฉพาะคู่ที่ ห้า ของรายการนั้นจะเป็นการชิงแชมป์ในพิกัดรุ่น ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมครับ
ต้องบอกว่านี่คือคู่มวยที่ชิงแชมป์ และก็เป็นการชิงแชมป์ครั้ง นัดที่สองของรายการนะครับ

นะเจ้ายอดภูหลวงศักดิ์สมชายคว้าแชมป์ไปครอง
ต้องบอกว่าเป็นการเฉือนเอาชนะนะครับ
แบบแลกกันสนุกคู่ขี้สูสีตลอดแหละครับ

หากใครที่ชกมันชกสนุกที่นี่มีเงินรางวัลแจกครับอ่า
นั่นคือรางวัลที่ทำให้เกมการชกของนักมวยนั้นสนุกนะครับ

เราจะเฟ้นหาแชมป์ในพิกัดตั้งแต่ สามสิบเก้า กิโลกรัม นะครับ ครับ

ต้องบอกว่า สามสิบเก้า แล้วก็มา สี่สิบเอ็ด นะครับแล้ว
เพิ่มขึ้นมาทีละสอง สองกิโลกรัม
เป็นแชมป์เลขคี่ครับ๔๙นะครับ

เป็น สี่สิบสาม สี่สิบห้า ขึ้นมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็คัดเอานักมวยเก่งๆนะครับมาชิงกัน
แล้วคนที่ชิงนั้นจะมีรางวัลพิเศษ หนึ่งหมื่น บาท
และนอกเหนือจากนั้นยังได้รับสิทธิ์ป้องกันแชมป์ครับ
ป้องกันแชมป์มากเท่าไหร่เงินรางวัลก็ยิ่งได้รับเยอะ
ฉะนั้นเราจะเฟ้นหาคนที่เหมาะสมมากระชากแชมป์เลยนะครับ

แต่ถ้าคุณไม่เก่งคุณจะโดนกระชากทันที
เอาละครับบนเวทีครับในรุ่นพิกัดห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมครับ

เจอกับเกียรติกล้องอายุทยาสเทพรัฐมวยไทยครับ
นักชกรุ่นน้องวัย ยี่สิบ ปีครับจากพระนครศรีอยุธยาครับ

ยุธยาวางด้วยซ้ายครับแม่ฟ้ามงคลก็ไม่สนเลยครับ
โต้รุ่นน้องหนักแน่นเหมือนกันครับ
ทางด้าน เกียรติก้องอยุธยาครับฝากผลงานล่าสุดนี่
ชนะน็อกยกแรกโบวี่ศักดิ์รังสิตหรือว่าโบวี่เพชรปตอครับ
ที่นี่แหละครับ โบวี่เพชรปตอนั้นรื้อประวัติแล้ว
ต้องบอกว่าแพ้ในสถิตินั้นไม่เคยแพ้น็อกใครครับ
วันนั้นเจอทางด้านเจ้าเกียรติกล้องอยุธยานี่เตะขาน็อกเลยครับ
เพียงยกแรกเท่านั้น วันนี้ทาบชั้นรุ่นพี่ครับ
โอ้โหเอาละครับเบียดเข้าหาเลยครับฟ้ามงคล
เกียรติกล้องอายุทยาก็ไม่สนแล้วครับรอจังหวะแล้วสวนด้วยแข้งซ้าย

นี่ครับพยายามจะหวดด้วยซ้ายหวดคืนเลยครับพยายามจะเกี่ยวล่างล็อกใน แข็งแรงอยู่แล้วครับทางด้าน
ฟ้ามงคล ไม่มีหนีเลยครับเกียรติก้องอยุธยา ฟ้ามงคลพยายามพยายามจะตบด้วยฮุกขวาเจอแข้งซ้ายทันที
นี่แหละครับมวยซ้ายต่อมวยซ้ายจังหวะแยกกันอ้าวเจอหมัดซ้ายของฟ้ามงคล
ต้องถอยเลยครับเจอกำปั้นทุบเข้าไปเอาเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งซ้าย
ต้องระมัดระวังครับหนักแรงทั้งคู่เลยครับ
โอ้โหเป็นมวยที่ออกซ้ายได้เนียนตาทั้งคู่เลยครับ ประเภทซ้ายผ่านตลอดด้วยกัน
ขวาหน้าของเกียรติกล้องอยุธยาครับเป็นนักชกที่ชื่อยาวคนหนึ่งในประเทศไทยเลยครับ
โอ้โหเห็นแล้วคนบรรยายนี่เหนื่อยแล้วครับ ขยับเข้ามาเจอที่
โยกเข้าไปทิ้งพยายามจะทิ้งด้วยหมัดซ้ายเกียรติกองอยุธยารอจังหวะ
แย่วัดระยะครับ โอ้ยลงล่างเอ้าฮุกขวานี่ครับเจอแข้งเลยครับ
ฟ้ามงคลแกเร็วครับ แต่เกตก้องอยุธยานั้นสายตายังดีครับ
จังหวะฮุกขวาของฟ้ามงคลนั้นแกดึงนิดเดียวครับ นี่ครับซ้ายต่อซ้ายนะครับ
ทันกันเลยครับคู่นี้ต่างกันที่ความสดแล้วก็ความเก๋าเลยครับ
ฟ้ามงคลมาแล้วครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วล็อกใน

วันอาทิตย์ที่ สิบแปด มีนาคมวันนี้ครับ
คู่เอกนำรายการครับเป็นการชิงเข็มขัดแชมป์

ทั้งคู่เนี่ยเคยมีดีกรีเป็นถึงแชมเปี้ยน

ต้องบอกว่าศักดิ์ศรีแชมป์ยอมกันไม่ได้
ดูยกที่สองครับเร่งเครื่องอีกแล้วครับฟ้ามงคลเจอตีตีด้วยซ้ายครับ โอ้แข็งแรงจริงครับทางด้านเกียรติก้องอยุธยา โอ้โห
ดูครับจังหวะล็อกในของแกแม่

แต่ขวางไม่อยู่เลยครับเอาละครับอย่างนี้สนุกเลยครับ
วงนอกนั้นเป็นของฟ้ามงคลแต่วงใน
ดูครับพยายามจะล็อกในเลยครับ

มัดกับศอกของฟ้ามงคลเอาไว้ด้วยครับ

พยายามจะตบด้วยฮุกขวาแล้ววางวางแข้ง

โดนศอกโดนหมัดครับต้องแทงด้วยซ้ายเลยครับ

สมศักดิ์ศรีจริงๆครับ

เคยฟิตซ้อมอยู่กับพวกเพชรซีรีครับ
แล้วก็พงศิริปศิริพงศ์นะครับ

ขวาล็อกในพยายามจะกดแขนไว้ไม่ยอม อ้าวโอ้ย

โอ้โหระยะประชิดครับ
โอ้โหโดนศอกซ้ายครับสั้นๆครับ

ต้องประคองครับให้ฟื้นตัวก่อนครับ

ดูหัวใจของแกครับ ไม่มีปิดป้องเลยครับ
ของเกียรติก้องอยุธยาแม่พยายามจะสวนแต่โดนอีกแล้วครับ
นี่ครับพยายามจะขวางหน้าต้องล็อกในประคองตัวเองเอาไว้ครับ

โอ้ย โอ้โหดอกนี้ปิดเกมเลยครับ

ไม่ทันได้ระมัดระวังตัวครับเกียรติก้องอยุธยา
โอ้โห โอ้โหช็อตนี้ปิดฉากเลยครับ
เผลอครับ ต้องบอกว่าต้นยกเนี่ยมาจับในตีฟ้ามงคลได้สวยงามแล้วนะครับ
ทำได้ดีเลยครับช่วงต้นยกตายังลอยอยู่เลยครับ

ทำมาดีแล้วนะครับทางด้านเกียรติกล้องอยุธยา
ดูครับศอกซ้ายสั้นครับทิ้งด้วยฮุกขวา
โอ้โหกำลังมาเลยครับวงในของเขาครับ
ดูครับศอกซ้ายครับนี่คือนับแรกครับ
ระบบป้องกันตัวไม่ดีครับ
ดูครับไล่แขนไม่ได้ครับ

นี่ครับไล่ทุบเลยครับ

พยายามจะเกาะในและนี่ครับ ปั้งเข้าไปครับ
ดูครับอีกมุมหนึ่งครับ
แม่ต้องบอกว่ากึ่งคางกึ่งปากแล้วครับ

ฟ้ามงคล บ.จงเจริญ
คุณผู้ชมครับคู่หน้ามันแน่นอนครับนักชกไทย

เอาละครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับ

และตอนนี้เรามาถึงคู่ที่สองของรายการแล้วครับ
นักชกไทยเจอกับนักชกชาวแคนาดา

ศูนย์กีฬาเมืองละโวครับเจอกับฮุงทรานจากแคนาดา

และเป็นชัยชนะของฟ้ามงคลบจงเจริญ
มาติดตามกันต่อครับหงกรานครับนักชกจากแคนาดาในวัย ยี่สิบเก้า ปีครับ
ต้องบอกว่ามีเชื้อสายเป็นชาวฮ่องกงครับลูกครึ่งแคนาดา

ร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรครับจากค่ายมวยววัฒนะครับ

วันนี้เขาจะมาเจอกับแสนเพชรศูนย์กีฬาเมืองละโวครับ
นายวิทยาวัฒน์อินทรโอภาษย์ครับ
จากตำบลนครสวรรค์ออกครับอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ปัจจุบัน ยี่สิบ ปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร

แพ้รวดทั้งสองไฟล์เดี๋ยวดูวันนี้ครับจะแจ้งเกิดได้หรือไม่
ล่าสุดแพ้คะแนนให้กับยอดแสนไกลสกาญจนะ
และก่อนหน้านั้นครับแพ้คะแนนให้กับเพชรสายลุงสิทธิ์เจสายลุง
จากค่ายมวยศูนย์กีฬาเมืองละโวครับ
ภายใต้การสนับสนุนของผู้หมวดวัฒนชัยแหละครับ
ทำการถ่ายทอดสดและแข่งขันชกมวยทุกวันครับเจ็ดวันเก้ารายการ
โอ้โห ที่เดียวในโลกเลยครับ
คนไทยครับเราเปิดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันฟรีๆครับ
สามารถเดินทางมาชมได้ครับที่พัทยากลางชลบุรี
ติดถนนสุขุมวิทครับไปมาสะดวกเลยครับ
ยืนยันอีกครั้งว่าคนไทยนั้นชมฟรีครับ
นี่คือนโยบายครับ ต้องบอกว่าเราทำมวยไทยครับ
ให้เป็นกีฬาไม่สนับสนุนเรื่องการพนัน
แล้วก็เราต้องการที่จะเผยแพร่ศิลปะมวยไทย
ซึ่งเป็นสมบัติประจำชาติครับ
ให้คนต่างชาติได้ยอมรับครับ
เราจะมีการชิงแชมป์ทุกสัปดาห์นะครับ
ทั้งวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์
จะเฟ้นหาแชมป์ในพิกัดตั้งแต่ สามสิบเก้า กิโลกรัมนะครับ
ขยับขึ้นมาเรื่อยๆ โดยเฉพาะ สามสิบเก้า กิโลกรัม สี่สิบเอ็ด กิโลกรัมนี่จะเป็นการสนับสนุนต้นกล้าพันธุ์ดีครับ

ค่ายมวยใดไม่ว่าจะในไทย
ในเมืองกรุงในภูทรรวมไปถึงต่างประเทศก็
สามารถมาส่งนักมวยมาชกกับเราได้ครับ
เอาละครับพุงซานพยายามจะเดินหน้า
เปิดเกมท้าดวนเลยครับ
ล็อกในพยายามจะขวางไว้ครับ
แสนเพชรเสียบด้วยเขาซ้ายเอาแล้วครับฮุงซาน
ตบด้วยหมัดฮุกซ้ายแล้วเจาะล่างเลยครับ
ครับภูทรานไม่กลัวด้วยครับ

แสนเพชร มีหน้าหน้าตาหล่อเหลาเหมือน ตีเลยครับ
มาพยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายหน้าครับฮุงซาน

ซานเล่นงานพับนอกพับใน

เกมเข้าใส่ทันทีเลยครับหุงซาน
พยายามจะกดลงมาแทงซ้ายครับ
มีลูกขวางหน้ามาใช้ครับวันนี้ทางด้านแสนเพชร
นักชกจากนครสวรรค์ครับ
สองไฟต์ที่มานั้นต้องบอกว่าถือเป็นบทเรียนเลยครับ
ขยับเข้ามา

ขยันออกอาวุธครับสูสีหนีแพ้ครับ

เฉพาะลูกขวางหน้าครับของแสนเพชร

กดเอาไว้พยายามจะตีเสยขึ้นมาครับ

พยายามจะเบียดพยายามจะเดินหน้าชน
ขยับเข้ามาพยายามจะเล่นงานฐานล่าง
โอ้โหเจอแข้งขวาของแสนเพชร

มีจังหวะสอดแขนไล่แขนที่เป็นนะครับ
แต่ว่าลูกขวางหน้ายังแก้ไม่ได้ครับ
โอ้ยกระแทกด้วยเข่าซ้ายครับ เอาละครับ
ต้นยังแลกกันอย่างสนุก
แต่อยู่ที่การยืนระยะปลายแล้วครับ
เพราะฮุงซานั้นดูครับแกเปิดเกมตลอด
โอ้โหเอาละครับอย่างนี้สนุกเลยครับ
บูมซานแกไม่เกรงศักดิ์ศรีนักชกจากเมืองไทยเลยครับ
ยับเข้ามามีหมัดเสยอัปคัตจังหวะล็อก

ราดด้วยซอสไข่ปลาสูตรเข้มข้น

แค่ หกสิบเก้า บาท
พบกับความสามารถที่ไม่เล็กจากคนตัวเล็กๆ เหล่านี้
เหล่าเซเลปแดนมังกรที่คุณคุ้นตา
จะนำพาลูกๆหลานๆมาทำอาหาร

หนูคิดว่าเป็ดมันตัวเล็กเกินไป
เป็ดของหนูตัวตั้งใหญ่เบ้อเริ่มวาดออกมาซะเล็กจิ๊ดเดียว

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

นี่คือประหลอดวัดความมันของเราเมื่อสักครู่นี้ครับ
หากความมันดีกรีแตะไปที่ เก้าสิบ องศารับไปเลยครับ
และหากมันมากๆหรือว่าโคตรมันครับรับไปเลยครับ
ซึ่งรอแจกอยู่แล้วครับกับคู่มวยมัน
ใครและคู่ใดครับที่จะคว้าเงินรางวัลสุดมันนี้ไป
เอาละครับคู่ที่สองของรายการ เจ็ดสิบ กิโลกรัมครับ

ศูนย์กีฬาเมืองละโวจากประเทศไทยครับ
เจอกับฮวงทรานครับนักชกจากแคนาดา
ลูกครึ่งแคนาดาฮ่องกงใช่ไหมครับ
ครับ รูปหล่อเหมือนคนจีนเลยครับ
ถือว่าเป็นพระเอกหนังได้เลยครับหุงซาน

มีแข้งขวาเสริม แล้วมีศอก

เอากวาดเลยครับแม่จังหวะกวาดล่างของฮุงทรานครับ

เอาละครับฮุกขวาเจอซ้ายหน้าแสนเพชร
พยายามจะคว้าขวางหน้าไม่เล่นด้วยแล้วครับ

โห ชาญเบียดเลยครับ
ไม่ยอมเล่นวงในอ้าวเจอหมัดขวาของแสนเพชรและศอกซ้าย

แข้งขวาวืดเจอแข้งขวา

โอ้โหแต่นี่ครับศอกขวาเข้าเบ้าแล้วครับ
โอ้โหแต่ฮุงซานก็เอาคืนด้วยศอกซ้าย
ขยับมามีศอกขวาเสริมครับภูซางระวังแข้งขวา

ขุนชานขยี้บดหนักๆบดแรงๆ
ทรงมวยไม่สวยอย่างที่ผมเรียนครับท่านผู้ชม
โอ้โหไม่สนทรงมวยเลยครับภูมิซาน
พยายามจะเบียดนึกยังไงก็ออกอย่างนั้นเลยครับคุณสุภจิน
โอ้ดูครับเรียนมาแบบไหนใช้อย่างนั้นอย่างถูกต้องครับ

อีกแล้วครับแสนเพชรวางแข้งขวา
มาพยายามจะล็อกในแล้วเสียบด้วยเขาซ้าย
กดคอลงมาแล้วเสียบด้วยซ้าย

ไล่ต้อนมาจนถึงที่มุมแดงของแสนเพชรครับ
ฟันด้วยศอกฟันด้วยศอกโอ้ยเอ้าขาอ่อนครับ
โอ้ย เอาดูครับ
แม่เน้นไปที่บริเวณกระโดงคาง
โอ้โหมาเลยครับมาเป็นชุด

ฟันด้วยศอกขวาฟันด้วยศอกขวา
โอ้ดูครับหนีไม่ออกครับ

หลังชนฝาครับนี่แหละครับเขาเรียกว่าสู้หลังชนฝา

แม่ตัวอ่อนครับโอ้ลำตัว

ด้านโอ้โหมันจริงครับ

เป็นมวยที่อาวุธไม่หนักนะครับ

มาที่หน้าบ้านของขุนชาญบ้างครับ
โอ้เมื่อกี้อยู่มุมแดงตอนนี้พามามุมน้ำเงินครับ
ฮุกซ้ายแม่แสนเพชรโดนฮุกซ้ายครับ

โอ้ยเอาละครับเจอศอกซ้าย
โอ้โห ศอกซ้ายครับ

โอ้อีกหนึ่งคู่ครับนี่แหละครับ

สองคู่น็อกไปสองคู่ครับ

จัดจ้านเหลือเกินครับแสนเพชร

บริเวณหน้ามุมหรือว่ามุมแดงของตัวเองครับ

นี่ครับพยายามจะไล่ต้อนครับขุนพราน โอ้โห
แม่ท่าทรหดแล้วครับนี่ครับศอกขวา

ขาอ่อนเลยครับเจอศอกขวาของฮุงซานเข้าไป

พยายามจะปักศอกสวนแล้วเปี้ยงเข้าไปครับศอกซ้ายครับโอ้ ย นี่ครับเต็มเต็มกระโดงคางครับ ล่วงเลยครับตบกาดลงมาฟันด้วย โอ้ ยหลับคาศอกเลยครับ

ครับ คุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับ

ต้องบอกว่าคู่นี้นี่ย้อนอดีตไปนิดหนึ่งครับคุณสุภชิน

และวันนั้นเป็นเจ้าปานทองที่เป็นฝ่ายคว้าชัยมาได้

ทางด้านปานทองอปฏิศักดิ์ครับนายนัทพลศรีรัตนพันธ์
จอมเตะเมืองเกินร้อยครับจากจากอำเภอสุวรรณภูมิครับ
จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบัน สิบเจ็ด ปีครับ
ฟอร์มหลังเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งแล้วก็ล่าสุดชนะคนนี้แหละครับ

ส่วนมุมแดงครับสองคมสิงห์นวะอาวุธครับ
นายพรพิทัศน์พรพิพัฒน์นะครับสุขจิต
จากตำบลเขาดินเหนืออำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรำครับ
วัย สิบเก้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร
ฟอร์มหลังเสมอหนึ่งแพ้สองครับ
ล่าสุดแพ้น็อกให้กับสิงห์สิทธิ์เจ๊ปริมครับ
หรือว่าหยกลูกคลองตันนั่นเอง
จากค่ายมวยสิงห์นวะอาวุธครับ

หรือจะถูกย้ำแค้นอีกครั้งครับเจ้าสองคม
ค่ายมวยสิงห์นวาวุธช่วงหลังนี้ต้องยอมรับ
ในการทำมวยแล้วก็ว่าทำมวยแข็งแรงแข็งแกร่งและที่สำคัญนั้น
เป็นมวยฝีมืออาวุธมวยครบเครื่อง
ในขณะที่ทางฝั่งของปานทอง นั้นก็มีคุณสั่งปราบแล้วครับ
สั่งปราบชูวัฒนะครับอดีตมวยดัง
เป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลการฟิตซ้อม
นี่แหละครับคนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับปานทองแหละครับ
คนตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะครับคุณสั่งปราบ
ส่วนทางด้านมุมแดงครับหัวหน้าค่ายครับอาจารย์สอดครับ
หัวหน้าค่ายมวยสิงห์นวะอาวุธครับ
ขึ้นไปถอดมงคลให้กับสองคม
ต้องบอกว่าเป็นสองหัวหน้าค่ายที่ทำมวยคุณภาพนะครับ

ลูกบางปลาสร้อยครับ ผู้ชี้ขาดบนเวทีเอาละครับ
รูปร่างสรีระใกล้เคียงกันครับคู่นี้
สำคัญครับเคยเจอเคยประทะปะฝีมือกันมาแล้ว
ไฟล์ก่อนของทางด้านสองคมต้องบอกว่าเป็นการพลาดแพ้น็อกนะครับ
ให้กับสิงสิทเจ๊ปิ่มหรือว่าหยกลูกคลองตัน
ขึ้นไปทาบชั้นรุ่นพี่แล้วครับวันนั้น อืม
กำลังตีได้จับในแต่ไปเจอศอกเลยครับ

แม้ว่าจะทำจะออกอาวุธได้ดีนะครับสองคม
พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับสองคม
ขยับมาเติมด้วยแข้งขวาโอ้โห
แลกกันคนละดอกคนละทีเลยครับ

นี่ครับกึ่งแข้งกึ่งเข่าครับของปานทอง
ปานทองปานหยกปานเงินครับโอ้โหค่ายนี้
มีชื่อนำหน้าด้วยปานเยอะเลยครับ
ปานหยกกับปานเงินนั้นต้องบอกว่าเป็นคู่แฝด

แม่จังหวะหมัดหนึ่งสองครับลำตัวสลับใบหน้าของปานทอง

วันนี้ต้องบอกว่าสองคมนั้นมาละเอียดครับ
ละเอียดที่ว่านี่ก็คือเดินเข้าหาครับ
แล้วจับจังหวะวางอาวุธได้ดีครับ
ต้นนี้ปล่อยให้ปานทองชิงจังหวะออกอาวุธก่อนนะครับ
ซ้ายหน้าเอาละครับสองคมก็สวนด้วยแข้งขวา

สองคมไปหนึ่งครับปานทองคืนมา
ยืนกันปลายเท้าแทบจะชนปลายเท้าครับ
คุณภาพด้วยกันทั้งคู่เลยครับในพิกัด ห้าสิบสาม กิโลกรัม

พยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้าแล้วครับ
แต่สองคมนั้นไม่หลวมครับ
ยัดด้วยซ้ายครับก้องภพเดิน
นี่ครับแข้งขวาเกี่ยวตัดล่างเลยครับ โอ้โหสวยงามครับดอกนี้ อ่า

พยายามจะเติมด้วยหมัดชุดครับ
แทกซ้ายแล้วหัวด้วยแข้งขวาครับปานทอง
สองคมหวดคืนเลยครับน่ากินเปล่าครับจังหวะนี้
นี่แหละครับที่ผมเรียนท่านผู้ชมว่าวันนี้สองคมมานี่
ต้องบอกว่ามาละเอียดครับ ปกติแล้วจะเป็นคนที่เร่งเกมออกอาวุธแบบ
วันนี้นี่มาละเอียดแล้วค่อยออกอาวุธ
ไล่แขนตีเหน็บเข้าไปก่อนครับสองคม
ในขณะที่ปานทองก็พยายามจะโต้ทุกเม็ดเหมือนกันครับนี่ครับตบด้วยหมัด
สอง ขยับ สลับแล้วเสียบด้วยซ้ายโอ้ยจังหวะ

ละครับท่านผู้ชมครับนำพาท่านผู้ชมกลับมาติดตามกับความมันครับ
พบกันแบบนี้เป็นประจำนะครับท่านผู้ชมครับทุกๆวันเสาร์และอาทิตย์
ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาครับ
หรือว่าสี่โมงเย็นจนถึงหกโมงเย็นนั่นเอง
ชมมวยมันๆนะครับกับคู่มวยที่
ทางทีมงานนั้นคัดสรรมาฝากแฟนๆรายการครับ
แล้วก็ทุกสัปดาห์ครับ
แชมป์ประจำสัปดาห์ครับจะได้รับเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทพร้อมกับโอกาสป้องกันแชมป์ครับ
บอกว่านี่คือบทพิสูจน์ครับของแชมป์ว่าใครจะของจริง

มาครับบนเวทีครับในคู่ที่สามของรายการ ห้าสิบสาม กิโลกรัม
เปิดเกมลุยแล้วครับธนาสองคม
ยกที่ผ่านมาไม่พร่ำเพรื่อในการออกอาวุธครับพยายามจะเลือกครับ
พยายามจะเน้นเลยครับอาวุธของสองคม
อ้าวทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วล็อกในเลยครับ
ปานทองพยายามจะเสียบด้วยเขาขวาเจอเขาขวาสวน

ปานทองมาเจอแข้งเหมือนกันครับ
โอ้คู่นี้ทันเกมแต่วงในครับเอาละครับ
ไถทิ้งเป็นครั้งที่สองแล้วครับ
เอาทางด้านสองคมล้มลงไปถึงสองครั้งสองคลา
เอาล่ะสองคมเอาคืนทันทีเหมือนกันครับ
ยับเข้ามาเสียบด้วยซ้าย
จังหวะล็อกในปานทองเสียบขวาสองคมเด้งด้วยซ้าย
นี่ครับตีแปะเข้าไปครับ โอ้ตีแต่ละทีนี่หนักหนักแรงแรงครับ
โอ้โหแข้งขวาเอ้าหน้าต่างฝ่ายต่างมีอาวุธนำครับ
และศอกซ้ายของปานทอง พยายามจะฉกฉวยจังหวะและนี่ครับ
จังหวะใช้เหลี่ยมตัวช่วยและเสียบด้วยเขาขวาของปานทอง
เริ่มหัวร้อนเหมือนกันครับสองคม
ละครับกระทุ้งดักเอาไว้ด้วยเข่าขวาครับ นี่ครับพยายามจะคีบคอครับ
เป็นมวยที่คีบคอได้เหนียวแน่นและตีได้รุนแรงนะครับสองคม
แต่ต้องนี่ครับต้องฝ่าเข้าไปก่อนครับเจอศอกซ้าย
ขวามาตีขวาบดต่อเนื่องครับสองคมยัดเลยครับ
โอ้จังหวะล็อกในแกทำได้ดีครับสองคม
พยายามจะเร่งเกมแล้วครับปานทองฟันด้วยศอกซ้าย
ขยับวางแข้งขวาสองคมเบียดมาวางแข้งขวา
จังหวะเกี่ยวได้แล้วพยายามจะต่อยแล้วนี่ครับ

เอาละครับนี่ครับกำปั้นเสริมด้วยแข้งซ้าย
โอ้โหนี่ครับแข้งขวาเสียงดังฟังชัดเอ้าโอ้

โอ้โหหนึ่งนับครับยังลุกขึ้นมาครับ
แกร่งเหลือเกินครับทางด้านสองคม
โอ้เดี๋ยวต้องดูภาพช้าครับเป็นช็อตที่สวยงามครับ
จังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวาครับตะวัดเข้าก้านคอพอดี

อ้าวมาแล้วครับสองคมปักศอกไม่มีอะไรจะเสีย

เราเคยมีรุ่งวิทยาสินวะอาวุธครับ
ต้องบอกว่าเป็นแชมป์ที่หน้าตาสะบักสะบอมที่สุด
โอ้โหวันนี้สองคมครับ ไม่มีอะไรจะเสีย ภาษา
ภาษามวยต้องบอกว่ายับเยินเลยครับแต่นี่ครับสองคมพยายามจะเอาคืน
กระโดดเขาลอยใส่แม่แต่เจอหมัด
ยิ่งเร่งเหมือนยิ่งหลวมครับซ้ายหน้า
ครับปานทองตั้งหลักได้ฟันด้วยศอกซ้ายหมดยกที่สองครับ
โอ้โหพักกันครู่เดียวเท่านั้น
คู่นี้ทั้งๆที่แลกกันมาคู่กี้สูสีแล้วก็สนุก ตลอดครับ
เรามาดูจุดเปลี่ยนกันว่าเกิดตรงไหนและเกิดอย่างไรครับ
เดี๋ยวดูครับเป็นช็อตที่สวยงามครับ เปรี้ยง้ เข้าไปครับโอ้โหแม่ โอ ย
มาเสียไปหนึ่งนับก็จริงพยายามจะเร่งเอาคืนครับ โอ้โหตอนนี้ไม่มีอะไรจะเสียครับ
แต่อย่าลืมครับท่านผู้ชมครับที่นี่ครับ
นับเสียเพียงแต้มเดียว โอกาสเสียไป
โอกาสกลับมายังมีอยู่ครับสำหรับทางด้านสองคม
นั่นคือการตัดสินที่ทำให้เกมการชกสนุกดูเดือดแล้วครับ
เขาเรียกว่าปลายอุโมงยังมีแสงสว่างอยู่ครับ
ทองคมพยายามจะเบียดเข้ามาปานทองก็ไม่หนีเหมือนกันครับ

เจอหมัดยิงสวนทันทีเอาแล้วศอกขวาอีกทีครับ
ยังพยักหน้าครับขยับเข้ามาพยายามจะตบด้วยฮุกซ้าย
แล้วพยายามจะเคลียร์ขาหน้าแต่สองคมถึงตัวแล้วตี
เอาละครับพยายามจะเน้นลูกขยันครับ
สองคม วาง
มาอีกแล้วครับเสียบด้วยขวาอีกทีตัดล่างเลยครับ
โอ้โหทำได้สวยครับชุดนี้
ขยับเข้ามาเจอเสียบขวาล็อกในตี
ล็อกในหมุนเหลี่ยมตีเลยครับ
ปานทองยังผลักยังเด้งเอาคืนได้อยู่

รวมไปถึงสองคมเลยครับแข้งขวาเกี่ยวหวดอีกที
โอ้โหจังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวาของปานทอง
ดูครับ พยายามจะเล่นงานก้านคออีกแล้วครับ
ดูครับโอ้โหขนาบเข้าไปเต็มลำตัวเลยครับ
เอาแล้วศอกซ้ายคมล็อกล่าง

โอ้คนที่รอรับแข้งของคู่ต่อสู้นี้ต้องมั่นใจในสภาพร่างกายของตัวเองเลยครับ
เพราะว่าไม่อย่างนั้นนี่โดนมากๆโดนเยอะๆนี่ยุบนะครับ
ขวามากดตีขวาก่อนครับ
ซี่โครงกับแข้งสันแข้งเนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลยครับ
ขยับเข้ามาพยายามจะเสียบด้วยเขาขวา
พยายามจะผลักครับโอ้โหยังเด้งตัวขึ้นมาตีได้ครับสองคม
สองคมเบียดเข้ามาพยายามจะสวนด้วยศอกขวาเลยครับปานทอง
ทิ้งด้วยหมัดขวา ดูครับไล่เลยครับ
พอถอยเอ้าแม่ปักหลักบวกศอกครับ
ปักเข้าไปเต็มครับ โอ้โหไม่สะเทือนเลยครับปานทองในวันนี้
โอ้โหแข็งแรงแข็งแกร่งจริงครับ
พนมเบียดเข้ามาสองคมพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายเจอเข้าขวาเสียบคืน
จังหวะล็อกในนี่ครับเน้นที่เข่าขวาแล้วครับปานทอง
โอ้โห ยังมีเวลาครับยังท้อไม่ได้นะครับสองคม
ปล่อยให้ปานทองเดินเข้ามานี่ครับรัวหมัดเข้าใส่
ล็อกแล้วตีเสียบด้วยขวาครับโอ้โห
ตัวอ่อนแล้วครับ ปานทองทิ้งโอ้เสยอัปคัดซ้าย
โดนครับพยายามจะคืนด้วยแข้งซ้ายเหมือนกันครับสองคม
นี่ครับ โอ้ยิ่งปลายยกแกยิ่งแรงขึ้นมาอีกครับปานทอง
ขยับเข้ามาพยายามจะโต้ด้วยแข้งซ้ายอ้าวเจอปักศอกซ้าย
ปานทองทิ้งด้วยหมัดขวา อ่าดูครับ ย้ำไปเรื่อยๆเลยครับ
นี่ครับโอ้โหกึ่งแข้งกึ่งเข่าครับ ต้องประคองตัวเองครับ
พิกัด ห้าสิบสาม กิโลกรัมครับ สองคมสิงห์นวะอาวุธครับ
คู่ปรับเก่ากับปานทองอปิติศักดิ์ ครั้งก่อนครับเจ้าปานทองครับ
เคยคว้าชัยมาได้แล้วหนึ่งครั้งแล้ววันนี้ครับมามาได้นับครับ
ในช่วงกลางยกที่สองโอ้และยกสุดท้ายก็ยังแรงไม่ตกครับ
แข้งขวาเกี่ยวแล้วคืนแบบนี้ครับแม่รอรับแข้งเลยครับ
ดักจังหวะเกี่ยวแล้วหวดโต้ครับหนักแรงแรงสวนคืน
มาดูครับพยายามจะเกาะในแล้วปักถากเข้าไปครับ
แม่โดนเข้าบริเวณหน้าอกครับ แล้วหมัดชุดแต่โดนวงในในช่วงปลายยกในตัวอ่อนเลยครับ
คม เอาละครับไปฟังคำตัดสินกับลุ้นเงินรางวัลกันดีกว่าครับ

Action. We go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner, ปานทองอปิติศักดิ์ คุณผู้ชมครับคู่หน้านี่ห้ามพลาดเลยครับ

และอีกสองคู่เราจะถึงคู่ชิงแชมเปี้ยนนะครับ
พิกัดน้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมแล้ว
อย่ารีบเปลี่ยนช่องไปไหนเลยครับ
ท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาที่สุดท้าย
Fighting sports in the world. This is the Hero Champions Challenge. เอาละครับคุณผู้ชมครับมาลุยกันต่อครับกับราย
การ The Hero Champions Challenge ครับ และตอนนี้มา
ถึงคู่ที่สี่ของรายการครับนักชกไทยจะ
กับนักชกชาวรัสเซีย
Representing ศิษย์สองพี่น้อง.
สวัสดีทุกคนไปกันกันกันกันกันกันคอลิลอฟทอร์เกิร์ด
ท่านผู้ชมทุกท่าน

ต่อกระดาษ

เขามี๓๓ไฟล์กับ๒๒
คาลิลอฟ ชาเกอร์ And his opponent.
ไทยวอเรียร์ต่อสู้จากแดง
จาก
ทุกคนทุกท่านทุกท่าน
กิตติชัย ส.รัชรินทร์ The hero, the hero, the Champion Challenge, Champion Challenge. Ladies and gentlemen.
Training at สรจรินยิม กิตติ
กิติชัยสรจรินครับจากไทยจะเจอกับคาริลอฟทาเกอร์นักชก
รัสเซียครับ ผลผลิตของค่ายมวยสิทธิ์สองพี่น้องภูเก็ตนะครับ

หลังจากจบคู่นี้ครับท่านผู้ชมครับจะเป็นการชิงเข็มขัดแชมป์
จะปะทะกับกิ่งพลอยบ้านนักสู้ ต้องลุ้นและติดตามกันครับ
เอาละครับและคู่นี้ครับไทยเจอกับต่างชาติครับซึ่งเป็นทางด้านรัสเซียครับ
คาริลอฟทาเกอร์นักชกในวัย ยี่สิบสี่ ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร
ต้องบอกว่าตั้งแต่มาชกที่นี่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น
และชนะลวดด้วยผลการชนะคือน็อกเอาท์ทุกครั้งครับ
แม่ต้องบอกว่า สาม ครั้งหลังชนะน็อกไม่เกินยก สอง สักครั้งเดียวครับ
ทางด้านคารีลอฟทาเกอร์ล่าสุดชนะน็อกซุปเปอร์ไน
ชชนาทิพย์เอาไว้ครับจากค่ายมวยศิษย์สองพี่น้องครับ

จากต่างประเทศหรือต่างชาติที่ไม่ธรรมดาครับ
วันนี้จะเจอกับกิติชัยสรจรินครับ
นายกิติแจ่มสุวรรณครับ
รถถังเมืองน้ำดำครับจากอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
ปัจจุบัน ยี่สิบ ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร

แพ้น็อกสองครั้งแล้วก็ชนะน็อกหนึ่งครั้งครับ

เดินลุยเดินแรกครับ
ชกถูกใจแฟนมวยพันซาดิตแน่นอน
แหละครับ แล้วก็เกร็ดประวัติอีกเรื่องหนึ่งของคาริลอฟทาเกอร์นะครับ
เขามีอดีตนักมวยไทยดังอย่างเป็นไทยสิทธิ์หนุ่มน้อยนะครับ
เป็นเทรนเนอร์คู่กายพร้อมทั้งตอนนี้นะครับ

สกัดเพชรสอสกุลพันธ์ เข้ามาอยู่ในค่ายศิษย์สองพี่น้องแล้วก็มาทำคาริลอฟทาเกอร์ด้วยนะครับ
ต้องบอกว่าสกัดเพชรสอสกุลพันธ์เนี่ยผมมีโอกาสได้พูดคุยกับชาวบราซิลนะครับนักชกบราซิล
เขาบอกว่าเป็นเบอร์ต้นเป็นเทรนเนอร์ไทยนะครับเบอร์ต้นที่ชาวบราซิลให้การยอมรับ
นอกเหนือจากนั้นยังมี ไพโรจน์น้อยครับ ใช่ครับอ่าไอ้เลือดเหล็ก
ต้องบอกว่าไพโรจน์น้อยนั้นเบอร์หนึ่งเลยครับและสกัดเพชรเบอร์สองถ้าพูดอย่างนี้ไม่ผิดนะครับ ครับ
เพราะผมไปสอบถามชาวบราซิลมาแล้ว
เวลาไปบราซิลนี่สกัดเพชรบอกว่าไม่มีคิวว่างเลยครับ โอ้โห
นี่แหละครับคือความภาคภูมิใจของเราครับว่า
ไม่ว่าจะอยู่ทวีปใดของโลกแล้วครับ
ทางด้านบราซิลก็อยู่อเมริกาใต้ครับ

และเคารพนับถือกับครูมวยชาวไทยของเราเอาละครับ

พยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับนักชกจากรัสเซีย

เป็นมวยที่สร้างจังหวะให้กับตัวเองได้ดีครับคาริลอฟ

แล้วเป็นมวยที่ยืนมวยสวยงามครับ
มีกระแทกมีซ้ายวัดระยะตลอดครับ
นี่แหละครับซ้ายหน้าครับของคาริลอฟทาเกอร์
ครับเกี่ยวได้คืนด้วยกำปั้นครับ

โหดแล้วครับ หมีขาวพันโหดครับคาริออฟทาเกอร์จากรัสเซีย โอ้แล้วถ้าสัมผัส ด้านล่างของเวทีนะครับต้องบอกว่าเขาเป็นคนรัสเซียที่มารยาทนั้นดีเหลือเกินครับคาริลอฟทาเกอร์ ครับนี่
เปิดเกมเล่นงานทั้งลำตัวแล้วก็ต้นขาครับ ครับเล่นงานมาอีกครั้งครับซ้ำมาอีกทีครับพิชิตชัย คาริลอฟพยายามจะเปิดเกมเข้าใส่แล้วครับ เดี๋ยวเข้ามาซ้ายหน้านั้นอันตรายครับคาริลอฟ
นี่ครับแม่แย่ทั้งซ้ายทั้งขวาครับโอ้โห
พยายามจะซ้ายเปิดซ้ายมาด้วยการล้วงลำตัวครับ

ล็อกในฟันด้วยศอกเลยครับ
ดูครับคนหนึ่งเนี่ยชนะน็อกมาตลอด
อีกคนนึงแพ้น็อกมาสองครั้งแล้วก็ชนะน็อกครั้งหนึ่ง
วันนี้เกรงว่าจะไม่ครบสามยกอีกแล้วครับ

เพราะต่อยไม่เคยครบยกกันทั้งคู่ครับ
เอาละครับคารีลอฟเจอแข้งขวาของ กิติชัยเข้าไป
กิติชัยพยายามจะเล่นงานฐานล่าง จังหวะเกี่ยวได้อ่ายังคืนไม่ถนัดครับกิติชัยไปลบต่อยด้วยหมัดหนึ่งสอง
ศอกขวาครับ นี่แหละครับความครบเครื่องของคาริลอฟ โอ้โหแล้วดูครับตบด้วยฮุกซ้าย ยับเข้ามา หน้าตาหล่อๆแบบนี้
ไม่คิดว่าจะเป็นมวยบู๊เลยครับคาริรอฟทาเกอร์ แกเดินลุยอย่างเดียวจริงๆครับ
แล้วอย่าออกอาการให้แกเห็นนะครับ ถ้าออกอาการให้แกเห็นเมื่อไหร่นี่
กาลีล็อกทาเกอร์นั้นมาเป็นชุดเลยครับ
พยายามจะโยกเข้าหาแล้วครับคารีลอฟทักเกอร์
กิติชัยพยายามจะเล่นงานฐานล่างคารีลอฟตบด้วยหมัด

นี่ครับแย่ด้วยซ้ายครับ ขยับมาปั๊มนี่ครับกึ่งหมัดกึ่งศอกครับ
ครับเล่นฐานล่างต่อครับทางด้านกิติชัย ไม่ยอมคืนด้วยแข้งขวาครับอัดเข้าลำตัวไปก่อน
นี่ครับถีบขาหลังก็ได้โอ้โหดูครับแลกเลยครับคาริลอฟ
หมดยกที่หนึ่งซะก่อนครับเดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาติดตาม
ต้อนรับท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่ เวทีแม็กซ์มวยไทยครับ
ยังยิ้มแย้มแจ่มใสครับ ต้องบอกว่ายังยิ้มได้มั่นอกมั่นใจสภาพร่างกายของตัวเองครับ
กับกิติชัยครับดูพยายามจะขู่ด้วยลูกหนักครับกิติชัยสรจริต
กิติชัยนั้นพยายามจะเล่นงานฐานล่างนะครับแต่คาริลอฟนั้นดูแล้วไม่มีสะดุ้งเลยครับคุณสุภชิน
และเป็นมวยที่เก็บอาการเก่งนะครับหุกซ้ายของกิติชัยไม่ถึงครับ
ดูครับเป้าหมายหลักครับอยู่ที่บริเวณ ต้นขาครับกิติชัย
ครับคำว่าซ้ายหน้าครับ รอบนี่แหละครับย้ำเข้าไปอีกครับต้นขาซ้ายครับ
ไอ้ก๊อฟเอาคืนเลยครับ โอ้โหมาแล้วครับมีหมัดหนึ่งสองพยายามจะเล่นงานฐานล่างนั้น
ศอกเสริมครับคารีลอฟ อ่า
ครับดูครับ พยายามจะกระโจนมาฟันศอกครับแล้วถีบด้วยขวา
เดี๋ยวก่อนครับ มาครับ ลุยต่อครับแข้งขวามาเกี่ยวแล้วหวดล่างเลยครับ

มาแล้วครับศอกต่อศอกไผลบปักศอกซ้าย
กิติชัยพยายามจะเล่นงานฐานล่างครับคารีลอฟทิ้งด้วยหมัดซ้ายขวาแล้ววางแข้ง
ครับคนละดอกคนละที เป็นบทพิสูจน์ของทั้งคู่เลยครับเอาเลยครับศอกขวาโดนเหมือนกันครับคาริรอฟทาเกอร์ โอ้นี่ครับ โอ้ทองค้อนเลยครับเล่นงานไปที่บริเวณกระฉับครับ
เอาละครับกิติชัยซ้ำเข้าไปอีกครับ โอ้พยายามจะเล่นงานฐานล่างครับกิติชัย
คารีลอฟเล่นงานพับในขยับมาวางแข้งขวา โอ้แล้วนี่ครับ
อ่าไม่ซ้ำไม่เติมครับยอดเยี่ยมครับ นี่นะครับกีฬาของลูกผู้ชายครับ
มัดหนึ่งสองแล้วเสียบด้วยซ้าย ชัย

โอ้โหพยายามจะเล่นงานฐานล่างแผลเดิมแผลเดิมอีกแล้วครับ

พยายามจะกระโดดครับกาลีลอฟ
โดนเยอะโดนบ่อยนี่ช่วงล่างมีปัญหาครับ
ไม่รู้ว่ายางรั่วยางซึมหรือยังครับคาริดอฟ
ลำตัว เคาะลำตัวแล้วฟันด้วยศอกซ้ายปักด้วยศอก

ขยับเข้ามาพยายามจะสวนสวนด้วยหมัดหนึ่งสอง
กิติชัยแข้งขวาคาริลอฟเตะเข้าไปก่อนครับ
พยายามจะเล่นงานฐานล่างกาลบรู้แล้วปักศอก
เอาสวนด้วยศอกเจอศอกเหมือนกัน

โอ้โหมาแล้วครับหมัดหนึ่งสองของคารีลอฟ

ทางด้านกิติชัยหมัดชุดอีกแล้วครับ
หมัดหนึ่งสองของคาริออฟทาเกอร์

มาเป็นศอกซ้ายของนักชกจากกาลสินครับ
โอ้โห แลกกันเลยครับ
ศอกขวาของคารีลอฟ กิติชัยพยายามจะเล่นงานฐานล่างคารีลอฟเสียบด้วยเขา
โอ้ยัดเลยครับโอ้หมดยกที่สองครับ โอ้เดือดจริงๆครับ The Hero Champion Challenge. โอ้โหท่านผู้ชมครับอยากให้ท่านผู้ชมได้เดินทางมารับ
ชมกับอรรถรสมันๆแบบนี้จากเวที

เพราะว่าหลังจากที่หมดยกที่สองครับแฟนมวยปรบมือให้กับคู่ นี้ครับ โอ้โห
นี่ครับเล่นงานไปที่ฐานล่างก่อนครับทางด้านกิติชัย
เน้นไปเลยครับเป้าเดียวครับหลักๆครับคือต้นขาซ้ายของคาริลอฟทาเกอร์ครับนักชกจากรัสเซีย
แต่หินจริงครับคันลบต้องยอมรับเลยนะครับว่าโดนเข้าไปหนักครับ
เป็นคนอื่นนี่ต้องบอกว่ายางรั่วยางซึมเลยครับ
นี่แน่นอนครับว่าเป็นมวยที่วิ่งเยอะ
สร้างต้องบอกว่ากล้ามเนื้อต้นขาไว้ได้ดีครับ
ส่วนทางด้านกิติชัยครับถ้าไม่ใช่กิติชัยครับรับรองถอดใจไปแล้วครับ
นี่เจ้ากิติชัยสรจรินครับนักชกจากค่ายมวยสรจริน
คำว่าถอดใจนี่แม่ไม่ค่อยจะเห็นครับโอ้ ย โอ้ ย จังหวะบวกครับ
นี่ครับเดินมาแทงซ้ายบวกด้วยหมัดหมัดกับศอกครับ
ล้อมทิ้งด้วยขวา เอาละครับ สปีดหมัดของกาลิโอแล้วฟันศอกฟันศอกขวา
เอาแล้วเล่นงานบริเวณลำตัวทิ้งด้วยหมัดขวา
พยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายครับกิติชัยไล่ล้อมขยับเข้ามาเสียบด้วยเข่าซ้ายเลยครับ
โอ้ดูครับบวกด้วยหมัดเอ้าพี่ชัยอย่าแผ่วครับ
ปล่อยให้คาริลอฟเดินลุยแบบนี้ไม่ดีครับเสียบ ยัดอีกที
ทนจริงครับเจ้าคารีลอฟทาเกอร์ครับ
ยับเข้ามาพยายามจะทิ้งหมัดหนึ่งสอง กิติชัยโยกพยายามจะตบด้วยฮุกซ้าย
ลองขยับทิ้งด้วยหมัดขวาฟันด้วยศอกขวาพยายามจะลงล่าง
ปกตินี่เห็นมวยรัสเซียเป็นมวยกึ่งกึ่งสมัครเล่นนะครับ
วันนี้เป็นมวยบู๊เลยครับมวยไฟเตอร์ครับ
แม่เดินหน้าดุยครับหุบขวามา
เราพยายามเบียดเข้าหาอีกถีบขวาไว้
โอ้แล้วดูครับความแข็งแรงแข็งแกร่งของแก
ชมครับในช่วงปลายยกสุดท้ายครับหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ

โยกเข้าไปแล้วครับทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองเจอหมัดขวาสวน
โอ้โหดูครับจังหวะฮุกซ้ายแล้วเสียบด้วยเข่าเลยครับคารีลอฟ
ไม่รู้ว่าคู่นี้นี่เจ็บเป็นหรือเปล่าครับ
ครับเหวี่ยงด้วยซ้ายคาริลอฟผายมือขอท้าทายครับโอ้โห
มาแล้วครับ ไอ้ล็อกโอ้กระโดดเข่าลอยใส่
ถีบไว้ กิติชัยพยายามจะตบด้วยฮุกซ้าย
แล้วดูครับแกมีความสุขจริงครับ มั่นอกมั่นใจ

เอาละครับซ้าย ตอนอีกแล้วครับไทยรัฐทาเกอร์
เหวี่ยงด้วยหมัดขวาเอ้า จะศอกกลับครับหันมาไม่เจอแล้วครับ
โอ้ขยับมาวางซ้าย

โอ้มันจริงๆครับยอดเยี่ยมจริงๆครับ
ครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับคู่รองของรายการครับ
กิติชัยสรจรินครับนักชกจาก กาฬสินธุ์ครับ
โอ้โหเจอกับคาริลอฟทาเกอร์จากรัสเซียในรุ่นพิกัดห้าสิบเก้ากิโลกรัม
สุดยอดจริงครับความมันของคู่นี้ครับ
โอ้โหมีโอกาสได้เจอกันแน่นอนนี่ครับ
มาถึงนี่ซัดก่อนเลยด้วยศอกขวาครับเข้าเต็มกลางหน้าผาก

คลอฟดูครับยิ่งชกแกยิ่งมั่นใจครับ
คึกจริงครับคุณสุภาชินดูครับแล้วตบด้วยหมัดขวา
นี่แหละครับไม่แปลกใจครับหมีขาวพันโหดจากรัสเซียครับ
โหดจริงโหดจังครับรัสเซีย

เอาเลยครับมันจริงคู่นี้ไปลุ้นรางวัลครับ
กับชัยชนะกับคุณเบียร์พิธีกรบนเวทีครับ

ต้องไปลุ้นแล้วครับว่ารางวัลพิเศษจะออกหรือเปล่า
มุมน้ำเงินครับได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา
มุมแดงนะครับได้ไปร้อยสิบอีกนิดเดียวครับได้รางวัล
ฮีโร่ไป ห้าพัน บาทครับ
น้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม
กลับมาหลังจากพักสั้น
เมนอีเวนต์ของ๕๗กิโลกรัมแชมป์เบียนเบลต์
ตอนนี้

กรัม Champions Challenge.

คือคู่ชิงเข็มขัดครับ
พิกัดน้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม
วันนี้ครับเราจะชิงเข็มขัดนะครับ ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม
แชมเปี้ยนที่ได้ไปวันนี้นะครับ
อย่านิ่งนอนใจครับเพราะว่าท่านจะถูกท้าชิง
โดยผู้ท้าชิงนะครับจากทั่วประเทศ

เพราะฉะนั้นถ้าท่านถูกท้าชิงนะครับ

ท่านก็จะเสียเข็มขัดให้กับแชมเปี้ยนคนใหม่
และแชมป์คนใหม่ก็จะได้ทั้งเข็มขัดและเงินรางวัลครับ

ศึกชกกระชากแชมป์ครับ

บ้านนักสู้
หว่างอุลตราอาทิตย์ ไอ เอ ที กับกิ่งพลอยบ้านนักสู้ครับ ครั้งนี้ The Hero Champion Challenge ครับครั้งที่ สอง
ซึ่งครั้งแรกเมื่อวานนี้ครับวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
เป็นการชิงแชมป์ในรุ่นพิกัด หกสิบห้า กิโลกรัม
และเป็นนักชกจากสังกัดบ้านนักสู้ครับเหมือนกันครับกิ่งเพชร
บ้านนักสู้คว้าแชมป์ไปแล้วเหนือยอดภูหลวงศักดิ์สมชาย
ซึ่งวันนี้กิ่งเพชรครับเดินทางมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับกิ่งพลอยเพื่อนรักเลยครับ
โอ้โห ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่งานง่ายครับ
ทางด้าน กิ่งพลอยครับเป็นแชมป์รุ่นหกสิบ อ่าห้าสิบหกครับ

ห้าสิบเอ็ด แต่ต้องบอกว่าเคยมีดีกรีไปถึงแชมป์ครับวันนี้ลูก
ร่างสูงใหญ่ขึ้นครับทางด้านอุลตรา

กิ่งพลอยบ้านนักสู้ครับนายสุรศักดิ์แซ่ตันครับ
เพชรฆาตไร้ตำราจากอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานี
ปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตร
ส่วนทางด้านอุลตราครับอายุอนามนี่ต้องบอกว่าเท่ากันครับ
ปีครับนายกาญจนพลโสพลรัฐครับ
ยอดมวยที่ราบสูงครับจากอำเภอหนองแสงอุดรธานีครับ
ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร
ต้องบอกว่าสี่ไฟล์นี่ชนะถึงสามเสมอหนึ่งครับ
ล่าสุดเสมอกับเพชรเมืองชนขวัญใจสีโคตร
จากสปปลาวครับจากค่ายมวยศิริลักษณ์มวยไทยยิมครับ
ส่วนทางด้านกิ่งพลอยครับสามฟอร์มหลังชนะสองเสมอหนึ่งครับ
ปกติแล้วเราจะเห็นอุ่นกล้าขึ้นเวทีแล้ว
จะได้เปรียบส่วนสูงของคู่ต่อสู้นะครับ
เพราะแกเป็นมวยที่สูงยาวและหลักเหลี่ยมดี
แต่วันนี้ครับไม่ได้สูงกว่ากิ่งพลอยเลยนะครับ
ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันเลยครับส่วนสูง
เป็นมวยที่รูปร่างหน้าตาใช้ได้เลยครับอุณตรา
เอาละครับวินาทีที่ ทุกคนรอคอยเดินทางมาถึงแล้วครับ

นี่เป็นเพื่อนรักของคุณอาทิตย์มโนไนครับ

ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินมีสมเดชครับ
อยู่ด้านล่างครับส่งทีมงานขึ้นไปถอดมงคลให้กับเจ้ากิ่งพลอย
เป็นค่ายมวยที่ทำมวยจริงจัง
กิ่งพลอยกิ่งเพชรครับและอีกมากมายหลายๆคนครับ เอาละครับ ยกที่หนึ่งครับ กิ่งพลอยครับมุมน้ำเงินครับเจอกับอุลตร้าทิศ ไอ เอ ที อายุอานามกระดูกประสบการณ์รูปร่างต้องบอกว่า
โอ้ โหใกล้เคียงกันเลยครับต้องบอกว่านี่คือคู่มวยในฝันเลยครับที่หลายๆคนต้องการดู ลาครับ และเป็นแชมป์ทั้งคู่วันนี้ จะเสริมหรือว่าจะได้เข็มขัดอีกหนึ่งเส้นประดับเอวหรือ
จะเบียดเลยครับพยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนแล้ววางซ้ายหน้าโอ้โหเจอซ้ายหน้าเหมือนกันแม่อาวุธใกล้เคียงกันเลยครับคู่นี้คุณทีผมทีทันกันเลยครับ

อกแล้วทิ้งด้วยขวาซัดด้วยซ้ายเติมเข้าไปอีกครับ เอาละครับวินาทีสำคัญครับไปลุ้นกันดีกว่าครับแชมป์ ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมจะเป็นใครบนเวทีครับ คุณผู้ชมครับ อีกไม่กี่อึดใจเดียวเราจะได้ทราบกันแล้วว่าใครจะเป็นแชมเปี้ยน เข็มขัดพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมครับ แต่ตอนนี้เรา

เลยว่าเมื่อวานนะครับในรายการวันเสาร์แชมเปี้ยนในพิกัดน้ำหนัก หกสิบห้า กิโลกรัมคือกิ่งเพชรบ้านนักสู้ครับสองคนนี้อยู่ค่ายเดียวกันนี่ค่ายนี้ไปฝึกกันมายังไงเนี่ยได้แชมป์ทั้งคู่เลยสุดยอดจริงๆแต่นี่ไม่ใช่งานไม่ใช่งานหมูหมูนะครับเพราะว่าหลังจากนี้แชมเปี้ยนทุกคนในรายการครับต้องเตรียม
ความพร้อมให้ดีๆ เพราะจะมีผู้ท้าชิงครับจากทั่วประเทศ เรียกว่าเป็นสุดยอดนักชกมวยไทย และอาจจะมีทั่วทุกมุมโลกด้วย เข้ามาขอชิงเข็มขัดครับ ในศึกที่เราเรียกว่าศึกชกกระชากเข็มขัดครับ เพราะฉะนั้นรายการ The Hero Champion Challenge นะครับ ทางไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบสอง ต้องติดตามกันให้ดีๆ ว่าเส้น
ของนักชกแต่ละคนที่ได้เป็นแชมเปี้ยนเนี่ยจะสามารถป้องกันเข็มขัดได้นานสักเท่าไหร่ครับแล้ววันนี้ครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของรายการครับปุ๋ย
ของคนไทยคุณภาพเต็มแม็กซ์และก็ท่านนะครับสามารถมาติดชมติดตามชมนะครับรายการ The Hero Champion Challenge นะครับทุกบ่ายวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับบ่ายสี่โมงถึงหกโมงเย็นครับเป็นประจำและพบกับผมเบียร์สุวนิชสุขาวนิชครับทางช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสองวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับและเดี๋ยวหลังจากนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเรามีฮีนเรามีไฮไลท์มันๆ
ด็ดนะครับ และก็ผู้บรรยายของเราให้ท่านชมต่อนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ นะครับก็ทราบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ The Hero Champion Challenge ครั้งที่ สอง ครับ แชมป์ในรุ่นพิกัด ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมเป็นกิ่งพลอยบ้านนักสู้ครับมาดูไฮไลท์ครับวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างครับนี่ครับคู่ที่ หนึ่ง ครับเกียรติก้องอยุธยา

ดีเลยครับคาริลอฟทาเกอร์ดูครับยิ่งชก ยิ่งคึกคืนครับโอ้แกมีความสุขในการไล่ตะบันคู่ต่อสู้ครับ เสียบในครับดูและทางด้านกิติชัยพยายามจะแลกในช่วงช่วงสุดท้ายครับ นี่ครับโอ้หันมาพยายามจะฟันศอกแต่ไม่ได้สุดท้ายเป็นคาริลอฟทาเกอร์จากรัสเซียต้อนเอาชนะคะแนนไปและนี่ครับคู่เอกนำรายการในการชิงเข็มขัดแชมป์ในรุ่นพิกัด ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมอุลตราอาทิตย์ ไอ เอ ที กับกิ่งพลอยบ้าน
นักสู้ทั้งคู่มีดีกรีเป็นถึงแชมเปี้ยนด้วยกันครับ และวันนี้มาเจอกันอีกครั้งโดยมีเข็มขัดแชมป์จาก The Hero Champion Challenge ครับ ต้องบอกว่าเป็นเกมการชกที่สมศักดิ์ศรีก่อนที่ทางกิ่งพลอยนั้นจะเฉือนเอาชนะคะแนนไปอย่างสนุกดุเดือดคว้าแชมป์ไปครองครับวันนี้เวลาของรายการนั้นหมดลงแล้วครับผมปฐมพงศ์ผลอาลี พร้อมทั้งทีมงานแม็กมวยไทยกลับลาแฟนรายการไปก่อนครับพบกันใหม่ ผมสุภสิงห์เงินบำรุงครับ